คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่หม่อมเอ็มกับจอนบราโวกันบ้างดีกว่านะคะ
เขาเดินทางมาสวัสดีปีใหม่กันถึงไทยรัฐทีวีกันเลยทีเดียว
หม่อมเอ็มหล่อขึ้นนะ คือหน้าเด็กอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
เอ็มนี่โตแล้วแจ้งเกิดจากการเป็นนักแสดงตลกเด็กใช่ไหมล่ะ

พร้อมกับอัปเดตงานคอนเสิร์ตทั่วไทย
แถมงานนี้ค่ะหม่อมเอ็มเนี่ย
ยังแจงข่าวว่าจะเลิกเล่นตลก
แล้วก็จะไปดูแลพระหม่อมเหยินที่แววมาว่าจะบวชไม่ศึกอีกด้วยค่ะ

ลกก็คือเลิกเล่นไปนานแล้วครับ
ครับตอนนี้ก็แบบมาเล่นละครครับ
ก็เดือนหน้าก็จะมีละครเรื่องกงกรรมนะครับ

แต่ท่านนะครับทุกอย่างก็ให้ความสบายใจให้ท่านตัดสินใจ
ด้านนางเอกใหม่ออนออนวิพานะคะเขาก็นำเครื่องสำอางแบรนด์ไทยมาสวัสดีปีใหม่บันเทิงไทยรัฐเช่นกัน
แจ๊คก็เลยคว้าตัวมาอัปเดตถามถ่ายถึงซีรีส์เรื่องล่าสุดเรื่องนอนบ้านเพื่อน
ซึ่งประกบคู่กับพี่ตู่พบทรเจ้าตัวบอกว่าโอ้ยรู้สึกตื่นเต้นสุดเลยที่ได้ร่วมงานกับนักร้องที่ตัวเองชอบมานาน
ส่วนเรื่องหัวใจหนุ่มฟังทางนี้ดีนะคะสาวเจ้าบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีใครคุณแม่ห่วงมากจ้า
ปกตินอนบ้านเพื่อนเนี่ยเป็นรายการเนาะก็จะมีหนุ่มคอยแวะไปบ้านคนนู้นทีบ้านคนนี้ทีคราวนี้มาเป็นซีรีส์เลย
ไม่รู้ว่าสาวสวยขนาดนี้ไปนอนบ้านใครได้เนี่ย
นั่นน่ะสิหลายคนก็อยากรู้เหมือนกันนะคะแต่ที่แน่ตอนนี้น้องโสดสนิทนะคะในชีวิตจริงนะ ใช่จ้ะ